คุณผู้ชมครับกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์จะขึ้นไปนั่งเล่นกันบนสะพานพุทธ
ไปเจอครับไปเจออีกกลุ่มหนึ่งอยู่ก่อนแล้วเบิ้ลรถใส่
คราวนี้ตีกันสิครับคุณผู้ชมฮะทำให้เด็กชายอายุสิบสี่ปีถูกแทง
เสียชีวิตเลยนี่ฮะกู้ภัยไปช่วยกันกลางดึกที่ผ่านมานี้เองครับ
ตำรวจเข้าระงับเหตุกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันบนสะพานพุทธเขตธนบุรีนะครับ
ทันทีที่กลุ่มผู้ก่อเหตุเห็นตำรวจครับก็รีบขี่รถจักรยานยนต์
แยกย้ายกันหนีที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บสามคน
ตรวจสอบนะครับพบร่างเด็กชายอายุสิบสี่ถูกมีดแทงเข้าที่หลังด้านขวาสองแผลนะครับ
อยู่ตรงท้ายรถกระบะของสายตรวจสพปากคลองศาล
กู้ภัยนำตัวไปประถมพยาบาลแต่ไม่สามารถจะยื้อชีวิตของน้องไว้ได้

ตรวจสอบในกระเป๋ากางเกงพบประทัดลูกบอลนะครับสี่ลูกไฟแช็กหนึ่งอัน
คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุผมเห็นแล้วกลุ่มวัยรุ่นสามสิบกว่าคนนะ

ขี่รถจักรยายนมาจอดเชิงสะพานฝั่งพระนคร นั่งเล่นกันอยู่
ต่อมากลุ่มผู้ตาย เจ็ดแปด คนขี่รถกันมา สาม คัน
ลักษณะก่อกวนแล้วครับแล้วก็มองไง

ตำรวจก็วิ่งไประงับเหตุแต่ผู้ตาย
วิ่งสวนกับตำรวจไปกลางสะพานครับแล้วไปหลบอยู่บนหลังรถกระบะ
ส่วนกลุ่มที่วิวาดกันก็แยกย้ายกันหนี
วันนี้ญาติไปรับศพที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับยายของเด็กเล่าบอกว่า
หลานเนี่ยอยู่กับเธอที่บ้านแถวเจริญกรุงสามสิบ
แล้วก็ไปขายของในสำเพ็งเมื่อคืนตอนตีหนึ่งหลานมาขอเงินจะไปร้านสะดวกซื้อ
เพื่อนมารับตอนหลานจะไปเธอยังเตือนเลยบอกว่าระวังตัวนะลูกนะ
ออกไปกลางคืนมันอันตราย หลานออกไปได้ยี่สิบนาทีเพื่อนมาบอกว่า
หลานเสียแล้วนะหลานเสียแล้วปกติหลานจะเป็นคนไม่ค่อยพูดค่อยจาครับ
แล้วไม่สู้คนมักจะเก็บตัวไอ้เพื่อนมันก็มีแหละหลานนี่เป็นคนนครพนมนะ
ยืนยันว่าที่กรุงเทพมหานครที่มาอยู่เนี่ยไม่มีศัตรู
คาดว่าจะเป็นฝีมือของคู่อริของเพื่อนแล้วโดนลูกหลง
ก่อนหน้านี้เนี่ยหลานหลานเรียนมหนึ่งอยู่ที่นครพนมครับแล้วก็ลาออกกลางคัน
เพราะมีปัญหากับเพื่อนที่นู่นเตรียมจะมาสอบเข้ามหนึ่งที่กรุงเทพเนี่ย
ปีนี้แหละเสียใจเหลือเกินต้องมาเสียหลานชายคนเดียวไปครับ แม่ขอหกสิบบาท มันไปแล้วมันก็มาทุกวันเลยนะแบบนี้เราก็เออเราก็บอกไปแล้วอย่าออกไปนอก
มันมีแต่คนใจร้ายข้างนอกกลางคืนโตไม่รู้หรอกเดี๋ยวโตถูกลูกหลงเขา โตไม่มีเพื่อนเกเรก็ช่างแต่คุณไปอยู่จุดนั้นคุณก็โดนก็บอกมันเรื่อยวันวันสุดท้ายก็ยังบอกมันอยู่นะ ก็เลยประมาณยี่สิบนาทีนี่มันออกไป
เพื่อนมันมาบอก ว่านันทกรตาย ก็แทบจะไม่เชื่อยายเลย
ก็บอกเพิ่งบอกหยกอะนะ
ตำรวจสืบสวนนครบาลแปดแล้วก็ชุดสืบสวนสภขออภัยครับสนปากคลองศาล
ระดมกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุครับ
หาเบาะแสจะติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมด